คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าพาดหัวว่าจับพ่อค้ายาเสพติดดูธรรมดา

ขอเชิญทุกท่านพบกับ
ค้ายาการละครณบัตรนี้นี้นี้
รู้ตัวเองอยู่ รู้ตัวเองอยู่รู้ตัวเองอยู่ รู้ตัวเองอยู่ อ่าพิสูจน์ไปพิสูจน์ โอ้โ ห เล่นใหญ่ โอ้ เขาโวยวายอะไรอะ
แล้วหนึ่งโวยวายอะไรโวยวายเพื่อให้คนทั่วไปเข้าใจว่าตำรวจกำลังทำร้ายฉัน
แบบนี้ไงดอมแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมผู้ชายเสื้อม่วงคนนี้
ชื่อว่าในหนุ่มอายุสี่สิบสามปี
นายหนุ่มหรือว่านายธนามหาวงก็ถูกตำรวจคุมตัวได้
แต่ดูสิเขาโวยวายลั่นเลยเพราะว่าอยากให้คนอื่นเข้าใจว่า
เนี่ยตำรวจกำลังทำร้ายฉัน ตำรวจกำลังทำร้าย ผู้ต้องหาอยู่
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นริมถนนในหมู่บ้านข้างสวนกาญจนาบ้านหลุกนะคะ
ที่อำเภอเมือง ลำพูน ตอนแรกเนี่ยตำรวจได้รับ แจ้งว่าตรงศาลา ริมทาง จุดนี้ เฮ้ย เติม เฮ้ยอย่างนี้ล่ะครับ
จะมีกลุ่มวัยรุ่นมามั่วสุมมารวมตัวกัน
พฤติกรรมน่าสงสัยแหละว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแน
แน่ก็ลง พื้นที่ไป ตรวจสอบ จนเจอ ในหนุ่มคนนี้ เฮ้ยที่นี่ไม่น่าเชื่อ จ้า
ยืน ท่าทีแบบมี พิรุษอยู่ที่ ศาลาเ เ ฉยเฉย
พอตำรวจจะตรวจค้นในหนุ่มก็วิ่งหนี
ไม่ รอดค่ะโดนรวบตัว ได้เหมือน ในคลิป เลย มาข้างหลังจับ ไว้อะ จับโทรศัพท์
แต่ตอนที่กำลังค้นตัวในหนุ่มอยู่ในหนุ่มก็โวยวายเสียงดังเลย
ให้คนผ่านไปผ่านมาแถวนี้จะได้รู้ไงว่า
สูบ เดี๋ยวจะซื้อสูบ อ่า ตอนนี้ ชาวบ้านถูกเจ้าหน้าที่ ทำร้ายนะ

ก็จำนวนต่อหลักฐานทีนี้ทำอะไรต่อไม่ได้แล้วไง
แล้วก็บอกว่าอ๋อสิบเม็ดนี้เพิ่งซื้อมาค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็เลย คุมตัวไปโรงพักเพื่อ ดำเนินคดีตามกฎหมายครับอ่า นี่พวกยังไง
ข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาบ้าไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็ข้อหาเสพยาเสพติด
พอฟังข่าวมาถึงตรงนี้แล้วเรื่องจำนวนยาเสพติด

แต่ว่าดีอย่างหนึ่งคือเนี่ยไอ้กล้องติดตัวตำรวจเนี่ย

ตอนที่เจ้าหน้าที่ก็ไปคุมตัวนายคนนี้
คุมตัวด้วยโดยไม่มีการทำร้ายอะไรนะ

เจ้าหน้าที่ไม่ได้กันแกล้งประชาชนนะ ใช่ครับ